สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
วันนี้วันอนุรักษ์น้ำโลกก็เลยพาคุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศ
ใต้ท้องทะเลอันสวยงามแบบนี้น่าจะเป็น เกาะซิมิลันนั่นแหละ
ถ้าสวยขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมณช่วงเวลานี้ที่ฉันเต้น
ยืนยืนอยู่เนี่ยเพราะว่าถูกน้ำพัดค่ะ
ใต้ท้องทะเลเนี่ยโอ้โหคลื่นใต้น้ำก็แรง
คลื่นบนน้ำก็แรงเช่นเดียวกันและฝนก็ตกหนักด้วย
เพราะว่าเป็นอิทธิพลจากพายุไซโคลนอัศนีที่เขาพัดขึ้นฝั่งประเทศเมียนมา
เพื่อนบ้านของเราไปแล้วอธิบายแบบนี้กันก่อนนะคะ
นี่คือลักษณะของพายุอัศนีเป็นพายุไซโครน
ก่อนที่เขาจะพัดขึ้นฝั่งเขาสะสมพลังของตัวเองค่ะ
สะสมน้ำแล้วก็หมุนติ้วไปแล้วพอขึ้นฝั่งไปเท่านั้นแหละ
เกิดการสลายตัวช่วงเวลาที่เขาสลายตัวพื้นที่รอบจะทำให้เกิดฝนตกหนักมาก
และพื้นที่นั้นคืออะไรก็คือประเทศไทยนั่นเองค่ะ
วันนี้ไปจนถึงวันพฤหัสบดีฝนตกหนักมากนะคะ
และช่วงเวลานี้ฝนตกพื้นที่ไหน
ภาพถ่ายดาวเทียมแมงกระพุนออกหน่อย
ภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยนะคะจะมีกลุ่มฝนอยู่ที่พื้นที่รอยต่อภาคอีสาน
และภาคเหนือก็คือช่วงจังหวัดชายภูมิถึงเพชรบูรณ์
จากนี้ที่ภาคใต้ก็มีฝนด้วยทีนี้ตามช่วงเวลาฝนตกยังไงบ้าง
ช่วงเช้าฝนยังไม่มาค่ะปล่อยนิดหน่อยหน่อย
แต่พอช่วงบ่ายคำว่าบ่ายคือเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงค่ะ
มาแล้วทีนี้เต็มทั้งประเทศไทยเลยนะคะ
ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
ภาคใต้ ฝนเต็มไปหมดเลย
และเน้นที่ภาคอีสานวันนี้ระมัดระวังหน่อยนะคะ
เพราะว่าฝนตกตั้งแต่ช่วงบ่ายลากยาวไปจนถึงเที่ยงคืนนู้น
โอ้โหฝนตกหนักจริงจริงพื้นที่ประเทศไทยนะคะ

ภาคใต้คุณผู้ชมฝนเนี่ยเยอะแล้ว
เห็นไหมคะแว๊บที่ฝั่งอันดามันนั่นคือคลื่นค่ะ

เน้นเลยที่พังงาภูเก็ตระนอง
คลื่นสูงมากจุดไหนมีฝนสูงถึงสามเมตรได้เลยอะ
เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวช่วงนี้ไปเกาะแก่งต่าง

พอพูดถึงเรื่องของอุณหภูมิ

เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีลมหนาวลงมาจากประเทศจีนค่ะ
และลมหนาวที่เข้ามาไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เราหนาวนะ
มันจะมาบวกกับปัจจัยอื่นที่อยู่ในพื้นที่

ทำให้เกิดฝนลากยาวไปได้อีก
มารุมมาตุ้มมากช่วงนี้ค่ะสภาพอากาศในประเทศไทย
เห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่คือผาหมออีแดง
และมีหมอกนี่ไม่ใช่ภาพจากเป็นแฟมภาพ
จากช่วงฤดูหนาวอะไรแต่อย่างใด
นี่คือความชื้นที่มันยังคงอยู่ในประเทศไทย
มันก็ทำให้เกิดทะเลหมอกได้แบบนี้ค่ะ
ผาหมออีแดงนี่เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาพนมดงรักในพื้นที่
จังหวัดศรีสะเกดก็คืออุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร
เขาบอกว่ามีทะเลหมอกแบบนี้สี่วันแล้ว
นักท่องเที่ยวขึ้นไปแล้วฟินมากเลยค่ะ
เอาใครที่อยากไปรีบไปซะเด้อ
และช่วงนี้ค่ะอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
เพราะมีทั้งฝนแล้วก็จะมีทั้งลมหนาวจากประเทศจีน
ไปค่ะไปเก็บสาหร่ายกันหน่อย
ชื่อว่าสาหร่ายขนนกไม่ค่อยได้ยินบ่อยนะ
แต่เกิดขึ้นที่กระชังเลี้ยงปลากระพงกลางทะเลจังหวัดสตูน
ชาวบ้านบอกว่ามันมาช่วงหน้าแรง ลงไปเก็บสักหน่อย
ราคามันได้ดีอยู่นะกิโลกรัมละห้าสิบบาท
ต้องรีบไปเก็บเพราะเดี๋ยวฝนตกลงมาแล้วเขาจะลดน้อยลงอะ
กิโลกรัมละห้าสิบบาทก็ยังดีนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ